Happy Two Years Anniversary จ้า นี่คือประโยคแรกของสาวเชียร์ฑิฆัมพร ที่โพสต์ถึงแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก
เป็นการฉลองครบรอบสองปีที่คบกันมา อะอะอะดูเหมือนว่าจะเป็นประโยคธรรมดาทั่วๆไป
ช่ไหมล่ะคะมันยังไม่หมดจ้า สาวเชียร์เขายังร่ายยาวอวยยศคุณแฟนต่อแบบรัวๆ บรรยายถึงสรรพคุณยืนหนึ่งดีงามพระรามแปด
เป็นที่สุด ตั้งแต่คบกันมาได้รับแต่สิ่งดีๆมาตลอด ทั้งไปรับไปส่งเวลางาน แถมบอกอรุณสวัสดิ์และบอกฝันดี
ทุกวันไม่มีขาด จนมีวันเนี้ยวันที่กลายเป็นคู่รัก ที พี and ที พี อ้าว งงอะเด้งงอะเด้ ไม่ต้องงงค่ะ ที พี ก็มาจากที่คำพรและธ
พลยังไงล่ะคะ และแทนแทนแทนแทนแทนความพิเศษยังรวมถึงเจ้าดอกกุหลาบซาลามี่ที่หนุ่มบิ๊กบรรจงจัดวางเองกับมือ เพื่อมอบให้กับสาวเชียร์ในวันครบรอบแบบ

แม่งานนี้เห็นแล้วก็อดอิจฉาไม่ได้
ก็ฝ่ายชายเขาดูแลดีขนาดนี้รู้ใจไปซะหมด
รู้ว่าไม่ชอบดอกไม้ก็เอาสลามี่มาทำดอกไม้แทน

งอแต่เมื่อไหร่ก็อย่าลืมร่อนการ์ดถึงบันเทิงไทยรัฐด้วยนะจ๊ะคู่รักทีพี